แล้วก็มองไปไกลถึงเรื่องของการทำธุรกิจเสื้อผ้าด้วยนะคะ
โดยมองว่าคนไทยยังคงแต่งกายไว้ทุกข์สีขาวดำอย่างต่อเนื่อง
ภาคธุรกิจเรื่องของเสื้อผ้าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของรูปแบบ
ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของประชาชนค่ะ

ปรับรูปแบบคอลเลคชั่นและโทนสีเสื้อผ้า
ให้เหมาะสมกับช่วงเวลาไว้ทุกข์
การเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพราะข้าราชการจะต้องแต่งกายไว้ทุกข์เป็นเวลาหนึ่งปี
ส่วนบุคคลทั่วไปจะต้องแต่งกายไว้ทุกข์เป็นเวลา สามสิบ วัน
โดยสุภารดี ศิวพรพิทักษ์
กล่าวว่า แบรนด์ของเธอจะเน้นกลุ่มผู้หญิงวัยทำงาน
ซึ่งขณะนี้ได้มีการปรับทั้งรูปแบบชุด
โทนสีเสื้อผ้าของแต่ละคอลเลคชั่น
เพื่อให้รับกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
คือกลุ่มลูกค้าเราก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่แบบ

ฉะนั้นเนี่ยต้องใส่แน่นอนชุดไว้ทุกข์
ขาวดำเทาขึ้นมาก่อน
เน้นโทนสีโมโนโทนหรือสีขาวดำเทาออกมา
ทางร้านได้มียอดขายรวมมากถึงกว่า หนึ่งแสนบาท
ส่วนเสื้อผ้าสีสันก็ยังคงมีอยู่บ้าง
แต่จะยังไม่นำออกขายในช่วงเวลานี้
โดยร้านขายเสื้อผ้ารายอื่นได้ปรับกลยุทธ์การขายขึ้นใหม่
โดยปรับเปลี่ยนการจัดดิสเพลย์หน้าร้าน
ด้วยการนำเสื้อผ้าโทนสีขาวดำไปแขวนไว้บริเวณหน้าร้านให้เห็นได้ชัด
และเก็บเสื้อผ้าสีสันเอาไว้ข้างใน
ขณะที่ผู้ที่มีรายได้น้อยก็สามารถแต่งกายไว้ทุกข์ได้
โดยไม่จำเป็นต้องไปซื้อหาเสื้อผ้าชุดใหม่
เพราะรัฐบาลไทยและเหล่าอาสาสมัครได้จัดตั้งซุ้มย้อมผ้าตามจุดต่างๆไว้บริการ
เช่นบริเวณแถวๆพระบรมมหาราชวัง และพื้นที่อื่นๆทั่วกรุงเทพ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย